สาม พฤษภาคมของทุกปีเป็นวันเสรีภาพสื่อมวลชนโลกนะครับ
ภายใต้สถานการณ์ในปัจจุบันจึงมีการตั้งคำถาม
เสรีภาพในการทำงานของสื่อมวลชนไทยว่ามีอยู่มากน้อยแค่ไหน
ซึ่งสองสมาคมสื่อในวันนี้ก็ได้ไปยื่นข้อเรียกร้องให้รัฐบาลและคอสช.
ให้สื่อมีเสรีภาพในการทำหน้าที่ในยุคปัจจุบัน โดยยกเลิกกฎหมายในบางข้อนะครับ
ขณะเดียวกันก็ยังขอให้สื่อมวลชนปฏิรูปตัวเองให้เป็นมืออาชีพ
ยกระดับจัญญาบันไม่ละเมิดสิทธิของประชาชนเช่นกัน
ไปติดตามเรื่องนี้จากคุณจริยาสิริสันพงศ์ครับ
อย่างที่บอกว่าผมต้องให้เสรีภาพมากขึ้นผมจะ ไม่ยุ่งอะไรกับท่าน เลย โอเค อ๋อ ไม่ไม่ ไม่ได้บอกให้เสรีภาพมากขึ้นแต่ว่าขอให้ตระหนัก เฉยๆนะครับ บางข้อที่อยากเรียกร้องให้ยกเลิกค่ะ อะคำสั่งคสช ค่ะ มีอยู่เอ่อสามสี่ฉบับ ยกเลิกอะไร เรื่องอะไร อ๋อเหรอเดี๋ยวผมดูให้นะ ดูให้ ว่ายกเลิกอันนี้ไปเพิ่มอีกอันก็ได้ ขอให้มีความสุขนะ ครับผม ครับ ขอบคุณมากนี่เป็นเสียงช่วงที่นายวันชัยวงศ์มีชัย นายกสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย
เข้าพบผลเอกประยุจันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคอสช.
เพื่อยื่นข้อเรียกร้องในวันเสรีภาพสื่อมวลชนโลกปี สองพัน

ยกเลิกคำสั่งคอสชสามฉบับที่มีเนื้อหาจำกัดสิทธิเสรีภาพของสื่อ
ให้ฝ่ายนิติบัญญัติจัดทำกฎหมายเพื่อป้องกันการแทรกแซงสื่อทั้งจากรัฐหรือทุน
แต่ต้องไม่กระทบต่อเสรีภาพของประชาชน
คณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ
กศธช ต้องมีความโปร่งใสมาจากตัวแทนที่หลากหลาย
เพื่อประโยชน์ของสาธารณะและประชาชน
ซึ่งนายกรัฐมนตรียืนยันสื่อมีเสรีภาพอย่างเต็มที่แล้ว
แต่ก็ตอบรับพร้อมจะทบทวนตามข้อเรียกร้อง
ก่อนหน้านี้มีรายงานว่านายกรัฐมนตรีไม่พอใจที่มีผู้สื่อข่าวอาวุโส
ตะโกนระหว่างการยื่นข้อเรียกร้อง ว่าเสรีภาพสื่อคือเสรีภาพของประชาชน
ขณะที่นายกรัฐมนตรีได้ตอบกลับบอกให้ระวังตัว
ซึ่งผู้สื่อข่าวอาวุโสกล่าวว่าไม่เป็นไรระวังอยู่แล้ว
ในมุมมองของสื่อมวลชนรุ่นใหม่เห็นตรงกันว่าเสรีภาพของสื่ออาจจะโดนจำกัดเล็กน้อย
แต่ผู้ทำหน้าที่ผู้สื่อข่าวเองก็ต้องทำหน้าที่อย่างระมัดระวังมากขึ้น
หากจะนำเสนอข่าวในยุคปัจจุบัน
ถ้ามีมุมเห็นต่างปุ๊บก็คงไม่มีใครอยากพูดเพราะว่ามันมีกฎหมายครอบอยู่
แล้วถ้าเราทำอะไรออกไปเนี่ยก็อาจจะโดนกฎหมายที่ กฎหมายที่ครอบ
แหล่งข่าวไม่ให้พูดรวมถึงสื่อเองเนี่ย
บางอย่างถ้าเรามีมุมต่างก็อาจจะเสนอได้ไม่เต็มที่
เขาก็ยังมีข้อสงสัยในการที่เราทำในวิธีการแบบถามข่าวของเราอะไร
ซึ่งส่วนตัวก็คืออันนี้พูดจริงเลยก็คือว่า ไม่ได้คิดที่อยากจะให้แหล่งข่าวเขาโมโหหรือว่าอะไร

แต่ก็คือเราก็ถามเพื่อที่จะได้ข้อเท็จจริงนะคะ
อีกสิ่งหนึ่งในข้อเรียกร้องของสมาคมสื่อ
คือให้สื่อมวลชนปฏิรูปตัวเองให้เป็นมืออาชีพ
ยกระดับจัญญบันไม่ละเมิดสิทธิของประชาชน
ซึ่งตรงกับเสียงสะท้อนของประชาชนบางส่วน
เพราะในปัจจุบันประชาชนสามารถเข้าถึงการนำเสนอข่าวสารได้อย่างง่ายดาย

ซึ่งอาจส่งผลให้เกิดการแสดงความคิดเห็น
การส่งต่อข้อมูลไปในทางใดทางหนึ่ง
หากไม่มีการคัดกรองหรือนำเสนอที่รอบด้าน
จริยาสิริสันพงศ์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน